ซึ่งร่วมร้องเพลงสันเสริญพระบรมีอย่างกึกกล้องครับ
แล้วก็ได้ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลปรณรัฐสมวานอย่างพร้อมเพลียงกัน
ติดตามได้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองครับ
เสียงร้องเพลงที่เปล่งออกมาจากใจอย่างพร้อมเพรียงกัน
ของชาวสุพรรณบุรีกว่าหมื่นคน
บริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
คือสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดี
ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้

ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตราบจนถึงทุกวันนี้
ศิลปินเลือดสุพรรณแท้อย่างแอดคาราบาว
ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมด้วยสีหน้าโศกเศร้า

ยังคงอาลัยถึงในหลวงราชการที่เก้าอยู่เสมอ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อชาวสุพรรณนะครับ

ในสิ่งที่พระองค์ปูทางไว้เป็นแนวทาง
ขอให้พวกเราคนไทยตามรอยของพวกท่าน

เช่นเดียวกับสันติลุนเพ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพัน
ผู้ถ่ายทอดเสียงร้องผ่านบทเพลงพระราชนิพนธ์

เดินทางมาร่วมบันทึกความทรงจำครั้งประวัติศาสตร์ด้วยหัวใจเช่นกัน
ทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้
ผมต้องมีพระองค์ท่านอยู่ในในสมอง

เพราะฉะนั้น ก็เราเราจำเพลงนี้ได้เราก็ต้องจำพระองค์ได้
เมื่อเสียพระองค์ไปเราก็เสียเสียใจมาก
พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์
เป็นผู้มีบุญคุณต่อชีวิตผมอย่างมากมาย
ใจเป็นเป็นผู้มีพระมหากรุณาธิคุณต่อชีวิตเราอย่างยิ่ง
นอกจากกิจกรรมร้องเพลงแสดงความอาลัย
ประชาชนยังพร้อมใจร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลปนรส
วาน เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า วันแห่งการสวรรคต การรวมตัวของชาวสุพรรณบุรี
ในวันนี้คือสิ่งที่แสดงถึงพลังความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อในหลวง
รัชกาลที่เก้า และร่วมกันน้อมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกันส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน